เรื่องราวที่เรานำเสนอกันในทุกวันอยู่แล้ว
เรื่องของการหาอาชีพเสริมคุณผู้ชมครับ
นี่ที่นี่เขาบอกว่าการทำเค้กเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่ดีจริง
แล้วก็จำหน่ายในราคาที่ถูกแสนถูกด้วยนะ
ถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมาก
อยู่ที่ไหนปักหมุดกันก่อนอยู่ที่อุบลราชธานี
นี่แหละครับเขาบอกว่าที่นี่ของดีเยอะแยะมากมายที่อุบลนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปไปที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ
อุ้ยใบทองน่าทานมากเลย
เป็นขนมเค้กจากฝีมือนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับ
เขาเตรียมที่จะนำไปจำหน่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่
ปีใหม่ในเค้กก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่เขานิยมนำไปให้เป็นของขวัญปีใหม่กัน
นายธวัชชัยพันนิกุลนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีก็เปิดโครงการ
เค้กปีใหม่ของขวัญถูกใจ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ซึ่งก็ได้จัดจำหน่ายเค้กและคุกกี้รับเทศกาลปีใหม่ทุกปีอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นผลงานฝีมือของนักศึกษาในสถาบันสามารถสร้างรายได้
และเป็นประสบการณ์ทางการผลิตให้กับนักเรียนนักศึกษาได้อีกด้วยนะครับ
ที่สำคัญเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าเพราะมีความอร่อย
และที่สำคัญที่ผมบอกไปราคาถูกครับสะอาดหอมหวานแล้วก็สดใหม่ด้วยนะจ๊ะ
ปีนี้มีอะไรบ้างมีเค้กหน้าครีมเค้กหน้าเนยแยมผลไม้เค้กช็อกโกแลต
และคุกกี้คอนเฟรกต์อันนี้มาใหม่ทานแล้วมันจะกรอบหน่อย
ใช่คือคุกกี้ปกติแล้วมันก็จะมีแค่ช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้
แต่ว่าอันนี้เป็นคุกกี้คอนเฟคทานแล้วกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ กรุบกรับ

แล้วนอกจากนี้ยังมีนี่ขนมจงขนมชุบคือเขาสอนทำขนมไทยด้วยนะ
แล้วก็ที่สำคัญเค้กที่เล่าให้ฟังในตอนแรกเนี่ยราคาไม่แพงนะครับ
ปอนด์หนึ่งอยู่ที่๑๘๐บาทแต่ถ้าเป็นขายเป็นกล่องเลยนะครับ
ก็จะอยู่ที่๑๘๐๒๕๐บาทเขาบอกว่าจะถูกกว่าในท้องตลาด
อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวเพราะว่าไม่มีต้นทุนเรื่องของแรงงานไง
ใช้นักเรียนน้องนักศึกษาเป็นคนทำเอง
เก่งนะน้องเก่งนะได้เป็นการฝึกอาชีพด้วยนะคะ
จบไปก็สามารถไปประกอบอาชีพได้ด้วย
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาฮิตกันนะเรียกได้ว่าวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยนะครับ

แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ขายได้นะ
เป็นธุรกิจออนไลน์ใช่เยอะมากเป็นการ